ดูเหตุการณ์รถบรรทุกสิบล้อยางระเบิด
ไม่ระเบิดธรรมดามีไฟลุกไหม้
สร้างความเสียหายให้กับสินค้าที่บรรทุกมาด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ยังไม่ทราบจริงว่าเกิดจากอะไรนะครับ

หรือว่าเบรกระบบเบรกเสียหาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บริเวณถนนพะหนโยธินขาขึ้น
ด้านหน้าร้านครัวโคตรแซ่บอันนี้ชื่อร้านนะ
พื้นที่ตำบลแม่ถอดอำเภอเถินจังหวัดลำปาง

เป็นรถเลขทะเบียนพระนครศรีอยุธยา
เจ้าหน้าที่ไปถึงสภาพตอนนั้นไฟลุกไหม้
แล้วก็มีกลุ่มควันสีขาวพวยพุ่งออกมาจำนวนมาก
นายอมรสหายิ่งโชเฟอร์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ขับรถคันนี้บรรทุกสินค้ามาจากกรุงเทพ

เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรู้สึกว่ารถผิดปกติ
ก็เลยจอดรถข้างทางแล้วก็เดินลงไปตรวจสอบ
ไม่กี่นาทีค่ะได้ยินเสียงยางระเบิดดังตู้ม
บริเวณล้อฝั่งหลังด้านซ้าย
หลังจากนั้นระเบิดไม่พอเกิดไฟลุกไหม้ตามมาด้วย
เจ้าหน้าที่ไปถึงใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะ

แต่ว่า หนึ่ง ชั่วโมงไงคะค่อนข้างนานนะคะ
ทำให้สินค้าที่บรรทุกมาเสียหายไปด้วย
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด
หรือไม่ก็เกิดจากระบบเบรก
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงตอนนี้ตำรวจบอกว่าต้องตรวจสอบนะคะ